จนแบบคนขับรถเมย์กระโดดถีบตัวลอยเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเขาก็เล่าบอกว่า

เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปต่อยเขาบนรถ

แล้วภาพมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
นี่คือคลิปที่คนที่เป็นพลเมืองดีถ่ายเอาไว้
วันนี้คุณผู้ชมขอเปิดอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ
หน้าวัดเสมียนนารีถนนวิภาวดีรังสิต
พาคุณผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปเต็มนี่เลยอะดู
มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปเนี่ยหนึ่งคันสองคัน
นี่คือรถของคู่กรณีแล้วเป็นจังหวะที่รถเมคันนี้เบี่ยงซ้ายพอดี
นี่เขาอยู่เลนสองนะจะเบี่ยงซ้ายพอดี

รถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีเสื้อดำเนี่ยก็เลยขี่ไปไม่ได้
หลังจากนั้นเขาก็เลยบีบแตรกันยาวตลอดทางเลย
กระทั่งมาเจอกันที่ป้ายวัดเสมียนนารี

ถ้าดูคลิปสักครู่ที่เป็นคลิปเต็มแล้วเนี่ยนะ
มีทีท่าเหมือนยกมือต่อยหรือว่าทำร้ายก่อน
คือเขาเดินขึ้นมาด่า เนี่ย เห็นไหม ครับ เนี่ย

โชเฟอร์ก็ทำท่าเดือดดานแล้วก็จะลงไป

แต่ก็บันดาลโทษะลงไปแล้วก็ตะลุมบอลกลางถนนกระโดดถีบกันตัวลอย
เรื่องไม่ตรงกันนะ ซึ่งมีการลงโทษคนขับรถคนนี้แล้วนะคะ ตรวจสอบไปคนขับรถคนนี้ชื่อว่า
สัตวรรษสุวรรณเวียงเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางสายห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อยแล้ว สั่งย้ายไปสาย เก้าสิบห้าก มีผลตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคมแล้ว
เพราะว่าเสียภาพและองค์กรมากเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้แหละ
จับประตูรถแล้วก็กระโดดถีบแบบตัวลอยค่ะ
นี่คือกระเป๋ารถเมย์พลเมืองดีต่างต้องลงมาช่วยกันห้ามแต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่กองตรวจการขนส่งทางบกเรียกนายสัตวรรษคนนี้ไปรายงานตัวและสอบสวน
นายสัตวรรษคนนี้มีใบอนุญาตขับรถเป็นผู้ขับรถชนิดที่สองประเภททุกประเภท
ได้รับใบอนุญาตมา สี่ เมษายน ปี หกสิบ นะคะ
สิ้นอายุ สาม เมษายนปีหน้า ออกให้โดยนายทะเบียนจังหวัดเลยค่ะ
ถามนายสัตวรรษว่าเล่ามามันเกิดอะไร
เขาบอกว่าก็วันนั้นน่ะคู่กรณีมาจอดรถขวางหน้ารถเมย์ไว้
แล้วก็เดินดุ่มขึ้นมาบนรถด่าทอต่อว่า
ไม่พอใจหาว่ารถเมย์ไปเบียดเขาก็เลยเกิดบันดาลโทษะ
ส่วนพนักงานเก็บค่าโดยสารคือน้องกระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงอะค่ะ
เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าหนูพยายามห้ามแล้วจริงค่ะ
หนูไม่ได้เข้าไปร่วมทะเลาะวิวาสด้วยเลยก็พยายามห้ามแล้ว
แต่ผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายสองคนจะสู้แรงอะไรไหว

สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลคณะกรรมการก็พิจารณาว่า
นายสัตวรรษเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้า
เป็นผู้ขับรถแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เหมาะสม
ละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันสมควร
โดนเปรียบเทียบปรับไปสองข้อหา สามพัน บาทค่ะ
โดนพักใช้ใบอนุญาตผู้ขับรถ สิบห้า วัน
โดนบันทึกประวัติและโดนส่งเข้าอบรมการให้บริการด้วยความปลอดภัย
แล้วก็มีการกำชับตักเตือนด้วยนะคะว่าอย่าให้เกิดเรื่องร้องเรียนแบบนี้อีก
เพราะถ้าทำผิดซ้ำจะพิจารณาดำเนินการพักใช้
หรือไม่ก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถไปเลย
ซึ่งมันมีคำบอกเล่าจากชาวบ้านแถวนั้น
บอกว่าก่อนจะเป็นคลิปนี้เสียงรถที่อยู่รอบ

คือบีบ คือบีบคือไม่ให้เบียดเข้ามาเนี่ย เออ ค่ะ

คันเหมือนกันคือชอบวิ่งเลนขวาไม่ขวาสุดก็ขวากลางแล้วพอใกล้ป้ายนะคะค่อยตบเข้าซ้าย
ของรถเมย์รถประจำทางคือวิ่งซ้ายสุด เคยเจอกับตัวเหมือนกัน
เป็นแบบนี้เลย เนี่ยฮะแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันขึ้นมานะครับ เชื่อว่าก็เจอกันมาหลายคน